เมื่อห้าปีก่อนคดีสิ้นสุดแล้วนะคะ
หลังจากที่สารดีกาพิพากษายืนจำคุกตลอดชีวิต

ที่ห้องพิจารณาคดีชั้นสี่ศาลจังหวัดสมุทรสาคร

ผู้พิพากษาศาลจังหวัดสมุทรสาคร
ได้นั่งบันลังอ่านคำพิพากษาสารดีกา
ในคดีที่นายคันชิตทัพสุวรรณอดีตสสสมุทรสาคร
ประชาธิปัตย์ตกเป็นจำเลยข้อหายิงนายอุดร
ไกรวัตนุขออภัยนะคะไกรวัฒนุสร
หรือว่านายกตุ่นอดีตนายกอบจสมุทรสาคร
เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพัน
โดยบริเวณหน้าศาลจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
มีนายมณฑลไกรวัฒนุสรนายกอบจสมุทรสาคร
พ่อของนายกตุ่นและครอบครัวตลอด
ผู้ที่เคยร่วมปฏิบัติการมารอฟังเกือบ ยี่สิบ คน
ส่วนอีกฝ่ายนะคะมีเพียงผู้แทนมารับฟัง
การอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาเท่านั้นค่ะ
ให้จำคุกนายคันชิตทัพสุวรรณตลอดชีวิต
และให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่นายมณฑล
พ่อนายกตุลที่เป็นโจทย์ร่วม
รวมทั้งนางพอใจแม่ผู้เสียชีวิต
นางสาวสุรจนาศิลาสุวรรณภรรยาผู้เสียชีวิต
เด็กชายแทนไทยและเด็กหญิงแทนพิมพ์
ไกรวัตนุสรลูกของผู้เสียชีวิต
ตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นค่ะ
ด้านนายกอบจสมุทรสาครพอใจในคำตัดสิน
สามารถลงโทษคนที่ทำความผิดได้ตามกฎหมาย
ขณะที่นายอุดมไกรวัฒนุสรน้องชายของนายกตุ่น
ได้เดินทางไปที่วัดเจษฎารามพระอารามหลวง
เพื่อที่จะจุดทูปบอกดวงวิญญาณของพี่ชายว่า
วันนี้ความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้ว

โทษทันตามกรรมที่สมควรได้รับค่ะ